เรามันมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือผู้ป่วยโควิดที่เข้าไปรักษาตัว
มีเรื่องของสองพี่น้องซึ่งตอนนี้ยังตามหาพ่ออยู่เลยนะคะ
เพราะว่าหายไปจากเตียงผู้ป่วยโควิดที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลปฐุมธานีนะคะ
สองพี่น้องเนี่ยได้โพสต์ เฟซบุ๊กค่ะตามหาพ่อของเธอที่ป่วยเป็นโควิด สิบ
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานีหลังจากที่โรงพยาบาลเขาติดต่อไป
ให้มาดูใจคุณพ่ออาการหนักแล้วแต่ปรากฏว่าไปถึงเตียงของคุณพ่อเนี่ย
คนที่อยู่บนเตียงไม่ใช่คุณพ่อ คือเตียงเป็นชื่อคุณพ่อ นี่ถ้าเป็นผมผมช็อกนะ
แต่คนที่อยู่บนเตียงไม่ใช่คุณพ่อนะคะแต่ว่า คนที่อยู่บนเตียงของพ่อเนี่ย
ถูกแจ้งว่าเสียชีวิตไปแล้วแล้วร่างเนี่ยถูกนำไปชาปนกิจแล้วด้วย
เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา โอ้โหเจออย่างนี้ก็ตกใจเลยค่ะ
เอาแล้วแล้วพ่ออยู่ที่ไหนนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ทางโรงพยาบาลก็ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะ
บอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่ขั้นตอนการสลับตัวแล้วพิสูจน์ว่าตกลงแล้วพ่อของทั้งสองคนเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ทั้งสองพี่น้องไปแจ้งความเอาไว้แล้วค่ะ
คุณพ่อของน้องแพทย์เนี่ยนะคะก็คือนายธีระระงับโจร
หรือลุงเปี๊ยกค่ะอายุหกสิบหกปีนะคะเนี่ยค่ะ
ก็ น้องแพทย์เองก็ไปพบกับผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อให้ช่วยพิสูจน์ทราบด้วยว่าอัฐิของคนที่เผาไปก่อนหน้านี้เนี่ย
ตกลงแล้วใช่เป็นอัฐิของลุงเปี๊ยกหรือว่านายธีระระงับโจรพ่อของเธอหรือเปล่านะคะ
บอกยังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วถ้ามีการสลับชื่อจริงก็ยิ่งทำให้คิดนะคะ
ว่าพ่อได้รักษาตามอาการจริงหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าอยู่สลับชื่อกันอาการที่มีการจดจดจดกับอาการเอาไว้เนี่ย

แต่อย่างนี้นะเวลาหมอพยาบาลเวลาเขามาตรวจเนี่ย
เขาจะเช็คนะ คุณลุงชื่ออะไร
ชื่อนี้นามสกุลอะไรคือจะให้ผู้ป่วยเนี่ยขานนามสกุลเองนะ

ก็ยังไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
แต่มันเกิดขึ้นได้ยังไงและอัฐินี้คืออัฐิของใครกันแน่
นะคะแต่ในฐานะของความเป็นลูกเนี่ย
น้องก็บอกว่าน้องรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ

รับไม่ได้ตรงที่ว่าสลับชื่อกันได้ยังไง
การรักษาคือเมื่อวานที่คุยกับ ทางโรงพยาบาลนะคะ
คือเราก็ถามถึงเรื่องประวัติการรักษามันมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้วคนสองคนนะคะ
แต่ด้วยโรงพยาบาลเขาก็ ตอบว่าเขารักษาแบบ ก็ตรงตามอาการข้างหน้า
คนคนนี้มีอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันเลยยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบไม่สบายใจอะค่ะ
ว่าแล้วรักษาผิดหรือเปล่าหรือยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่ามันสลับกันไปตั้งแต่ตอนที่พ่อหนูยังติดโควิดอยู่อะค่ะ

คือเรื่องของความน่าเศร้าเข้าใจความรู้สึกของญาติผู้ป่วย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเป็นลูกนะคะเพราะว่าคือช่วงช่วงโควิดเนี่ย
ถ้าเป็นผู้ป่วยโควิดเราก็ไปเยี่ยมไม่ได้เพราะเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปเยี่ยม
แต่ในวาระสุดท้ายก็ยังไม่ได้เจอกันนะคะให้ให้มา
ให้มาดูเพื่อที่จะมาเยี่ยมเป็นครั้งสุดท้าย
ก็ปรากฏว่าไม่เจอแล้วอย่างนี้นะคะก็ค่อนข้างจะเข้าใจ
แล้วก็ต้องการคำตอบตรงนี้จริงนะคะสำหรับลูกทั้งสองคนนะคะ
แพทย์ได้เปิดภาพคุณพ่อตอนที่เข้ารับการดูแลที่สถานพักฟื้นผู้สูงอายุแห่ง
หนึ่งอันนี้คือภาพที่บันทึกเอาไว้เมื่อต้นปีนะคะหนึ่งมกราคม ปีหกสาม
ตอนนั้นเนี่ยน้องแพทย์เข้ามาคุยกับคุณพ่อนะคะ

ผู้สูงอายุบางรายจากสถานพักฟื้นผู้สูงอายุแห่งนี้
ก็ถูกส่งเข้ารักษาอาการโควิดด้วยเหมือนกันนะคะ
ขณะผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์บอกว่า
โดยเฉพาะวัตถุที่มีการใช้ความร้อนผ่านการเผาไหม้
ซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้เกิดความยากง่ายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ความร้อนสูงหรือเผาไหม้ไปแล้วเนี่ย
ตัววัตถุพยานที่พบเนี่ย อาจจะตรวจไม่ได้

หลายครั้งที่เราเจอเคสหลายเคสก็จะตรวจไม่ได้เหมือนกัน
เช่นศพถูกฆาตกรรมแล้วเผาไปทั้งศพเลยเนี่ย

ในการประสานงานกับหน่วยงานต่างประเทศ
เพื่อใช้ เครื่องมือในการตรวจ
ก็เกิดข้อจำกัดตรงนี้อยู่ด้วยเช่นกัน

ถ้าเกิดว่ามีการถูกเผาไปแล้วอะไรอย่างนี้

ว่าบางทีมันอาจจะไม่ถูกเผาไหม้โดยความร้อนทั้งหมด
อาจจะมีบางส่วนชิ้นส่วนบางส่วนที่ยังเหลืออยู่

ซึ่งถ้าดูรูปภัณฑ์ของทั้งสองท่านเนี่ยนะคะ
เปี๊ยกหรือว่านายธีระระงับโจร
พ่อของพี่น้องทั้งสองคนนี้นะคะ
กับนายบุญหนาซึ่งเป็นคนที่นอนอยู่บนเตียงของพ่อ

คุณลุงเปี๊ยกเนี่ยจะผมขาวแต่ผมน้อยแล้วก็ไม่มีคิ้ว
ส่วนนายบุญหนาผมเยอะกว่าผมขาวแซมดำคิ้วดก
สองคนนี้อายุเหมือนกันอย่างเดียวเลย

นี่ค่ะก็เป็นความแตกต่างของทั้งสองท่านนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังหาพิสูจน์อยู่นะคะ

แล้วคุณธีระระงับโจรหรือลุงเปี๊ยกเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนนะคะ